มีน้องอายุเพียงสิบห้าปีขี่รถจักรยานยนต์
แต่ว่าถูกตำรวจบ้านเข้าใจผิดว่าเป็นเด็กแว้น
ผู้บาดเจ็บนั้นเป็นชายวัยมรุ่นอายุเพียงสิบห้าปี
เขาชวนเพื่อนไปขี่รถกันห้าคันไปหาเพื่อน
แต่ว่าก็ไม่เจอก็เลยกลับมา

มีตำรวจบ้านออกไปตรวจแก๊งเด็กแว้น
แล้วพอเขาขี่รถผ่านไปห้าคัน
ตำรวจบ้านนายนั้นเข้าใจว่าเขาเป็นเด็กแว้นครับ
ใช้ก้อนหินปลาใส่แล้วมันไปโดนลูกตาเขาอะครับ
ตาแตกเลยนะ ใช่คือเขาบอกว่าตำรวจที่ขับกระบะมา
เห็นตำรวจใส่เครื่องแบบสองคนนั่งข้างหน้า
แล้วท้ายมีอยู่สี่คนไม่ได้ใส่เครื่องแบบแล้วเอาหนังสติ๊กมายิง
ยิงเลยครับบาดเจ็บสาหัสต้องผ่าตัดนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตาจะมองเห็นเหมือนเดิมหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้พี่สาวของน้องที่เจ็บก็นำข้อความและภาพ
ขอความช่วยเหลือและขอความเป็นธรรมด้วย

แถววัดละมุดใกล้กับป้อมยามวัดละมุดอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะน้องคนเจ็บก็บอกว่าขากลับจากการไปหาเพื่อนก็ขี่รถสวนกับกระบะของตำรวจแล้ว

พอใช่เขาก็ เปิดกระจกพูดว่า
คนที่อยู่ท้ายกระบะสี่คนว่า
เหมือนพูดว่าให้กระทำพวกผมเลย
จริงน้องเขาบอกว่ามากันห้าคันใช่ไหม
กลุ่มที่ขับมาด้วยกันเนี่ยห้าคันเนี่ยนะ
มีอยู่สองคันนะคะที่เป็นรถแต่งท่อเสียงดังแล้วก็ดัดแปลง
แต่น้องเขาบอกนะเขาก็ไม่ได้ไปขับแข่งหรือไปแว้นกับใครมาก่อน
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าท่อมันเสียงดังหรือเปล่าเลย

ใช่ครับทีนี้ก็ไปถามคุณแม่บ้าง
คุณแม่เฝ้าดูอาการของลูกชายอย่างใกล้
ก็บอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องอุทาหรณ์แล้วกัน
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกกับใคร

ลูกเราทั้งคนเห็นแล้วคุณแม่บอกว่าแม่พูดไม่ออก

ถ้าเกิดกับลูกของคนที่ทำแบบนี้คุณจะรู้สึกอย่างไร

อาการลูกชายคุณหมอก็บอกว่าเส้นประสาทตามันขาดแล้ว

ตาก็ขาดหนังตาก็ฉีก
แพทย์ตอนนี้ยังดูอาการอย่างใกล้ชิด

คุณแม่บอกว่ายังปิดตาขวาของลูกเอาไว้ก่อน
แล้วก็ต้องใช้ทิชชู่ซับเลือดซับน้ำเหลืองที่ไหลออกจากตา
ลูกก็เจ็บปวดต้องกินยาแก้ปวดตลอดเลยนะคะ
แต่ว่าสภาพจิตใจของน้องเริ่มดีขึ้นแล้ว
ทีนี้เรื่องของคดีความ
คุณแม่บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่ประสานกับพันธุ์ตำรวจโทธิรพันธ์เรืองเกษมพงศ์
สารวัตรสอบสวนสพนครชัยศรีว่า
คือคนที่กระทำผิดเป็นอาสาตำรวจบ้าน
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จสิ้นปุ๊บก็เดินทางมามอบตัว
ที่โรงพักนครชัยศรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ ตำรวจบอกเลยนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
เบื้องต้นมีการแจ้งข้อหากับอาสาตำรวจบ้านก็คือทำร้ายร่างกาย
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนเดี๋ยวจะโยงไปที่ใครอีก
หรือไม่อย่างไรต้องรอผลสอบข้อได้จริงอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนสาเหตุก็อย่างที่บอกไปนะคะอาสาตำรวจบ้านเนี่ย
เขาเข้าใจผิดคิดว่ากลุ่มผู้บาดเจ็บเป็นแก๊งเด็กแว้น
ก็เลยไปคว้าก้อนกรวดที่อยู่ท้ายรถคว่างใส่
ไม่ใช่เป็นการยิงด้วยหนังสติ๊กนะคะ

แต่คุณเห็นมอเตอร์ไซค์เข้ามากันเป็นกลุ่มก้อน

คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายร่างกายเขาแบบนี้
ถ้าเกิดคุณคิดว่าลักษณะการกระทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย
ก็ไปแจ้งความให้ดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรม

ไปจับไปควบคุมตัวสิแล้วก็ไปสอบสวนสิ
ไม่ใช่เอาไปยิงจนตาเขาแตกแบบนี้
อาสาตำรวจบ้านไม่มีสิทธิ์ไปจับกลุ่มใครด้วย